นี้กระแสร่างทรงมันเยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ

พลังของเขานะคะสามารถต่อต้านนะคะไม่ให้หมากัดได้

ขออนุญาตหัวเราะคุณผู้ชม

มาดามมดนั่นเองไม่ได้ลงคลิปมา สองสาม เดือนแล้วคุณผู้ชม
ลงคลิปนี้แล้วโอ้โหฮามากจริงเพราะว่า
คือน้องหมาหมาบ้านเนี่ยก็พยายามแบบไล่ล่าแบบว่าสอด
คือน้องหมาสองตัวยังไม่สามารถทำอะไรมาดามดได้เลย
เขาบอกว่ามาดามดน่ะสวยกว่าเอมมี่อมรวรรณ
เซ็กซี่กว่าไอซ์อภิษดาเนี่ย